เอาละครับกลับมามันกันต่อเลยดี
กว่านะครับกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
Welcome back to ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์.
ไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้น

ษณุโลกนะฮะ ชกมาแล้ว หกสิบหก ไฟต์ช
สี่สิบห้า ไฟต์และแพ้ ยี่สิบเอ็ด

จากพิศนุโลกและ
ครับ
และ๒๑แพ้
พิชิตชัยกศักดิ์ส
ยาม
มาถึงด้านในมุมแดงนะครับ

นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้ว
สิบหก ไฟต์ชนะ สี่สิบสี่ ไฟต์เสมอ
ห้า ไฟต์และแพ้ ยี่สิบเจ็ด

ขอร์เนอร์จากบุรีรัมป์โปรวินส์
สวัสดีครับทายุรัฐมวยไทยไฟตเตอร์
ยี่สิบเจ็ด losses and five draw.
Put your hand together and welcome ฟ้าวันใหม่ เจ
วิทย์ก่อสร้าง

กันอีกครั้งนะครับไทยรัฐมวยไทย
เตอร์เราไม่เน้นในเรื่อง

เราจะทำมวยไทยให้เป็นกีฬาให้คนทั่วโลกนั้นดูและเข้าใจ

นะครับ นี่คือเป้าหมายของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ทำให้กีฬามวยไทยเป็นสากลที่สุด
และเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าดุเดือด แม่ชนิดถึงพริกถึงขิง

หลังจากตัวเองแตกถึงสองแผลด้วยกัน

คู่ค้ำของรายการในรุ่นพิกัดหกสิบกิโลกรัม
คู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่มวยแชมป์ชนแชมป์ครับ
เพราะทั้งคู่นี่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์มวยรอบ
ในรุ่นพิกัดเดียวกันนั่นก็คือ หกสิบ กิโลกรัมนะครับ
ด้านฟ้าวันใหม่เจนวิทย์ก่อสร้างในมุมแดงครับ
จะเจอกับพิชิตชัยก่อศักดิ์สยามหรือว่าแดงเขาทราย
ทางด้านพิชิตชัยครับนายพิเชษศรีสุขครับ
จากจังหวัดพิศนุโลกวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ

ล่าสุดมาแพ้คะแนนให้กับเพชรศิลาพอพัทละครับ
จากค่ายมวยกศักดิ์สยาม

นายนัทพงศ์ไกลสอนจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดบุรีรำวัย ยี่สิบสาม ปี
สูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรครับ
ฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งเช่นเดียวกันครับ

ธนาพยักน้อยออกเพชรน้ำหนึ่งที่นี่แหละครับ

เสียเอครับประภาวินคอนสาคู

เพิ่งได้รับรางวัลจาก
ชมรมมวยสารภาคมวยสยามภาคอีสานแล้วครับ เป็นค่ายมวยดาวรุ่ง
เป็นค่ายมวยยอดเยี่ยมครับ ฟ้าวันใหม่ลูกศิษย์ของเสี่ยเอ มีแชมป์ประดับค่ายมากมายหลายคนครับไม่ว่า
เดียวกันครับนั่นก็คือ หกสิบ กิโลกรัม วันนี้วัดกันว่าใครจะแน่กว่ากันครับ

เหนียวแน่น แชมป์ชนแชมป์เลยครับ

ฟ้าวันใหม่ล็อกในพยายามจะกดแขนไว้ครับ
พยายามจะแห่ด้วยยับซ้ายครับ
โอ้ซ้ายหน้าของพิชิตชัยทำได้ดีครับ
เอาละครับเจอซ้ายหน้าของฟ้าวันใหม่เหมือนกัน

ขยับมาโอ้ดาบที่สามเลยครับ

และที่สำคัญนั้นเราให้อาวุธมวย

ขยับเข้ามาวางซ้ายหน้า

ครับซ้ายหน้าของธนาพิชิตชัยตวัดขึ้นมาบ้างครับ
เกาะในพยายามจะงัดด้วยศอก
เจอแทงเข่าซ้ายสวนคืนเข้ามาครับ
ต้องบอกว่าอาวุธทันกันเลยครับคู่นี้
ขวาด้วยกันทั้งคู่เลยครับแต่ซ้ายหน้านั้น

ชัยจากพิศนุโลกขยับมาวางซ้าย

ดึงแล้วต่อยด้วยหมัดหนึ่งสองครับทางด้านฟ้าวันใหม่

ลำตัวสลับใบหน้าครับหมดยกที่หนึ่งครับ
พาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับ

ค้ำของรายการครับในคู่ที่สาม

นี่คืออีกหนึ่งคู่ที่เป็นศึกแชมป์ชนแชมป์ครับ

สาคูในมุมแดงกับ

หรือว่าพิชิตชัยแดงเขาสายครับ ทั้งคู่นี่เป็นแชมป์
รุ่นเดียวกันครับในรุ่นพิกัดหกสิบกิโลกรัม
พิศนุโลกกับบุรีลำนะครับ
ขยับเข้ามานี่เจอหมัดหนึ่งสองของฟ้าวันใหม่

ทางผู้จัดรายการได้จัดให้มีการรับ
บัตรเข้าชมทุกวันเสาร์นะครับตั้งแต่เวลาบ่าย
ตรงเป็นต้นไปณมนตรีสตูดิโอ

ก่อน มาครับบนเวทียกที่สองครับ
โอ้โหศอกขวาของฟ้าวันใหม่

โอ้โหจังหวะขวางแล้วฟันด้วยศอกขวา

ใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้ซ้าย

แล้ววงในมีศอกสลับเหมือนกัน
จังหวะขวางหน้าของฟ้าวงในแล้วเสียบด้วยซ้าย

แล้วครับ อยากจะเบียดเข้ามาครับฟ้าวันใหม่เจอแข้งซ้ายหน้า เลือกวงนอกอาวุธมวยจุกจิกต้องทางด้านพิชิตชัยเลยครับ ง้างไม่ออกนะเจอ

นิดเดียว แล้วนี่ครับปักด้วยศอกซ้ายพยายามจะล็อกใน
จังหวะขวางหน้าของพิชิตชัยโอ้โหดูครับแกกดมาเสียบด้วยเข่าขวาเลยครับ
และตั้งกำแพงคาเลยครับฟ้าวันใหม่ พยายามจะขวางหน้าครับ
ด้านพิชิตชัย ขยับมากระแทกจิ้มด้วยซ้ายครับ วัดระยะมาก่อน
ฟอร์มใหม่ ชัยเกาะในแทงขวาเติมซ้ายเขี่ยล่างไม่ลงจับด้วยเข่าซ้ายครับ
เข้าไหนโอ้เจอเขาขวาสวนคืน โซดาลากมากลางเวที
คืนโอ้จังหวะเกี่ยวแล้วคืน
วางไว้เสียบด้วยเขาขวา
ครับจังหวะขวางไหลมันคมกว่า

กรรมการแกะออกมาครับแล้วหมดยกที่สองครับ
กลับมาที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับ นี่ครับ
หรือว่าพิชิตชัยแดงเขาสายครับ

ฟ้าวันใหม่เจนวิทย์ก่อสร้างเตะขวาต่อยขวา
ล็อกในโอ้โหแล้วเจอศอกขวาสวนเลยครับ
เป็นครับทางด้านพิชิตชัย

เหลี่ยมเจอความแข็งแรงของฟ้าวันใหม่

มาดูครับตั้งกำแพงธนพิชิตชัยก็ไม่สนเลยครับ
โอ้วงในแลกกันสนุกครับดูครับยัดด้วยซ้าย
ปอนใหม่นี่ครับแทงขวาตบซ้ายด้วยศอกครับ
โอ้โห แม่มีเสริมมีเติมตลอดครับฟ้าวันใหม่

เริ่มเข้มข้นขึ้นครับโอ้นี่ครับ

พิชิตชัยดับเครื่องชนเลยครับพยายามปักศอกซ้ายล็อกใน
ครับเดินเสียบเดินแทงครับสลับศอก

ค่อนข้างที่จะทันเกมครับ
อย่ามาโอ้พยายามจะเน้นที่ศอกขวาแล้วครับพิชิตชัย
เอ้าศอกขวาของฟ้าวันใหม่แม่
หน้าหงายไปเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับ

ต่อ แทงขวา
โอ้โหดูครับจังหวะขึ้นมานี่เจอศอกขวาอีกแล้วแล้ว
นี่ครับจังหวะเสียบเข่าแรกกันคนละดอกคนละที
แต่ฟ้าวันใหม่นั้นมีศอกเสริม

มาครับนี่ครับ
ขวาแทงซ้ายครับแม่เพราะวันใหม่

ไปดับเครื่องชนแล้วครับฟ้าวันใหม่
พิชิตชัยวางแข้งขวาเกี่ยวได้แล้วคืนด้วยเข่า

จับด้วยเข่าขวาเลยครับพิชิตชัย
โหดูครับจังหวะยัดเข่าของพิชิตชัย

ตบด้วยหมัดหนึ่งสองพิชิตชัยสวนด้วยเข่า
ฟ้าใหม่ขวางแล้วเสียบซ้ายแล้วฟันด้วยศอกขวา
โอ้โหหน้าสะบัดไปเลยครับ
ฟันศอกได้เก่งครับแล้วก็ถากไปเฉียดมา
โอ้แต่ยังเหนียวอยู่ครับพิชิตชัย
พยายามจะปักศอกซ้ายสู้แล้วเสียบด้วยเขาขวา
มาอีกแล้วครับจังหวะฟันศอกขวา
นี่ครับ โอ้โหดวนกันสนุกจริงๆครับคู่นี้
โอ้โหนี่ครับหัวชนกันปลายเท้าชนปลายเท้าครับ
โอ้ไม่มีใครหนีใครแล้วครับ
พิชิตชัยฟ้าใหม่เบียดเข้ามา

โอ้โหมันจริงครับ
ท่านผู้ชมกลับมาที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งนะ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับขอเชิญร่วมทอดกระถิ่นสามัคคีณวัด
ไผ่โรงวัวหลวงพ่อขอมนะครับ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อสมทบทุนบูรณะปรับปรุงภูมิทัศน์

ในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ
กำหนดแห่ผ้ากระถิ่นเวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีครับ
นวัดต่อเจริญสุขครับประธานที่ปรึกษาบริษัท
มวยไทยจำกัดเป็นประธานครับ

ครับ ผ่านไปแล้ว
สามยกด้วยกันครับดุเดือดจริงๆครับ
โอ้โหแข้งขวาของทางด้านพิชิตชัย
ฟ้าวันใหม่แกขยันฟันครับ

ด้วยศอกซ้ายเสียบด้วยเขาขวา
อุ้มมาตีซ้ายครับ

จังหวะโอ้โหสู้กันสูสีครับ เอาละครับ

ฟ้ารุ่นใหม่พยายามจะใช้เหลี่ยมแต่นี่ครับเจอเหลี่ยมของพิชิตชัยแล้วเสียบด้วยเข่าขวาสวนเลยครับ

ขยับมาพยายามจะทวงคืนเจอศอกขวาดักเอาไว้

ล็อกล่างเอาเลยครับเจอทางด้านพิชิตชัยตีและคาไว้
เสียเหลี่ยมเสียทรงไปหน่อยครับ

ดูครับจังหวะขวางหน้าแล้วตีซ้ายครับ

มาแล้วครับได้เลือดแล้วครับธนาฟ้าวันใหม่
โอ้โห เลือดชโลมใบหน้าแล้วครับพิชิตชัยพยายามจะใช้เหลี่ยม

โอ้ยเลือดเข้าตาครับ
ค่อนข้างที่จะน่ากลัวและอันตราย
กรรมการต้องเบรกเกมเอาไว้

พิชิตชัยเบียดต่อเสียบด้วยเขาขวา

ฟ้าวันใหม่เอาละครับพิชิตชัยกดลงมาแล้วเสียบด้วยเขาขวา

ดอกนี้ของพิชิตชัย

จังหวะเสียหลักนี่ไม่มีซ้ำไม่มีเติมเลยครับพิชิตชัย
บ บวกซ้ายฟันด้วยศอกแทงด้วยซ้ายอีกที แล้วตีด้วยขวาครับ
หมดยกที่สี่ครับ
กลับมาติดตามกันต่อครับ

ไปพลาดเอาจงตรงจุดไหนครับ
หากและเทแล้วล้มลงไปพร้อมกันครับ

เจอศอกขวาของทางด้านพิชิตชัยครับ
โอ้ยฟันเข้าวางคิ้วเลยครับ
และกระตุกมางัดด้วยเข่าขวาอีกที
โอ้โหสุดยอดแล้วก็ดุเดือดจริงครับ

คู่ที่สามเดินทางมาถึงยกสุดท้ายครับ
ระหว่างฟ้าวันใหม่เจนวิทย์ก่อสร้างกับ

พยายามจะใส่ลูกขยันแล้วครับฟ้าวันใหม่
ยายามจะเบียดเข้ามาโอ้โหวางแข้งขวาพิชิตชัยกดในแล้วนี่ครับ
จังหวะใช้เหลี่ยมโอ้แล้วลงล่างเลยครับฟ้าวันใหม่
นี่ครับสลับแทงขวากดคอ ลัดมาเสียบซ้าย โอ้มีศอกอีกแล้วครับ
หักมาไม่ลงก็ยัดด้วยเข่าเลยครับ โอ้พี่ชัยนี่แกเอาเนื้อเนื้อ
ชิดชัยกดลงมาจังหวะไล่แขนแล้วดูครับกดคอแล้วเสียบด้วยเขาซ้ายครับ
จี้ติดติดติดครับ ไม่ปล่อยให้ทางด้านพิชิตชัยได้หายใจ
สลับแทงซ้าย ไล่แขนแทงซ้ายอีกที
กระชากมาแทงเข่าซ้ายครับโอ้โห

กรรมการต้องเตือนพิชิตชัยแล้วครับว่าอย่าหนี
ฟ้าใสเบียดเข้ามาเสียบซ้าย
ชัยพยายามจะขวางไว้โอ้แล้วเสียบด้วยเขา
วาเลยครับจังหวะหักเหลี่ยมของฟ้าวันใหม่
พยายามจะเปิดเกมเข้าใส่แล้วครับฟ้าวันใหม่เจอแข้งขวา
เบียดเข้ามาเจอแข้งขวาอีกแล้วครับ

เกาะในตั้งกำแพงคาเอาไว้
แม่ตีไม่ได้ครับเจอกำแพงเขาแล้ว
ครบห้ายกไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
กับคู่ที่สามของรายการ
ทางด้านฟ้าวันใหม่

กับทางด้านพิชิตชัยก่อศักดิ์สยามอยู่ครับ

และที่สำคัญได้แผลแตกอีกหนึ่งคู่ครับ

เกาะในรัดเอวซอยเข่าครับ

ว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

รับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน บาท

กศักดิ์สยาม

กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์